คุณผู้ชมจะทานอาหารอะไรก็ตามแต่ต้องระมัดระวังด้วย
เพราะว่ากรมควบคุมโรคบอกว่าตอนนี้เอง
ถ้าเกิดใครชอบกินอาหารแบบสุกดิบ
โดยเฉพาะหมูที่มาชำแหละเองระวังจะเป็นไข้หูดับ

ก็จะเป็นหูหนกถาวรหรือถึงขั้นเสียชีวิต
และณขณะนี้สถิติพบว่ามีเสียชีวิตแล้ว ห้า คนครับ
นายแพทย์อำนวยกาจีนะอธิบดีกรมควบคุมโรค
กระทรวงสาธารณสุขนะครับเปิดเผยว่า
ในช่วงวันหยุดติดต่อกันนานหลายวันช่วงนี้ครับ
ประชาชนก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัดเป็นจำนวนมาก
อาจจะมีการพบปากกับบรรดายญาติพี่น้องแล้วก็ผองเพื่อนนะครับ
รวมทั้งอาจจะมีการจัดงานเลี้ยงหรือทำอาหารรับประทานกันเองร่วมกัน
สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าการนิยมบริโภคอาหารแบบสุกดิบ
โดยเฉพาะเนื้อหมูที่ชำแหละกันเองในหมู่บ้านแล้วก็นำมาแบ่งกันรับประทาน
และเชื่อว่าเครื่องปรุงต่างไม่ว่าจะเป็นพริกกะดีเกลือน้ำมะนาว
เหล่านี้จะช่วยทำให้เชื้อโรคและพญาติที่อยู่ในเนื้อหมูตาย
กรมควบคุมโรคบอกว่าความเชื่อดังกล่าวนะครับคุณผู้ชม
ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคไข้หูดับหรือโรคติดเชื้อ
จากข้อมูลของสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรค
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้า
นั้นก็พบจำนวนผู้ป่วยหกสิบสองคนเสียชีวิตห้าคน
กลุ่มที่ป่วยมากที่สุดก็คืออายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ
รองลงมาคืออายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปี และถัดมาก็คือ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี
โดยจังหวัดอุตรดิษฐ์มีอัตราป่วยสูงสุด
รองลงมาคือเพชรบูรณ์นครสวรรค์น่านและอุทัยธานี
คุณผู้ชมครับสำหรับโรคนี้สามารถติดต่อได้สองทางด้วยกัน
ทางแรกก็คือการรับประทานหมูดิบทั้งเนื้อเครื่องในและเลือด
ทางที่สองก็คือการสัมผัสกับหมูที่ติดเชื้อ
รวมทั้งเนื้อหมูเครื่องในหมูและเลือดของหมูที่เป็นโรค
หลังจากได้รับเชื้อ หนึ่งถึงสาม วัน ผู้ป่วยจะมีอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
ไข้สูง ปวดศีรษะอาเจียน และบางรายไม่รู้สึกตัวนะครับ
อาจจะมีชักกระตุก รวมถึงเป็นอัมพาตและอาจมีเยื่อบุหัวใจปอดอักเสบ
สายตาพร่ามัว มีโอกาสที่หูหนวกถาวร หากอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ
เนื่องจากการติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นเองครับ